ความทุกข์ร้อนใจของผู้หญิงคนนี้เธอมาร้องผ่านสื่อครับ
บอกว่าถูกผู้ชายคนหนึ่งหลอกให้รัก
คบหากันอยู่กินกันเป็นปีจนมีลูกด้วยกัน
และสุดท้ายมารู้ความจริงว่าเรื่องราวทั้งหมดที่ผู้ชายบอก
อ้างว่าทำไซส์งานก่อสร้างขอยืมเงินหน่อยจะเอาไปลงทุน

ไม่จริงเป็นเรื่องลวงโลกทั้งหมด
สูญเงินไปสามล้านกว่าครับ
ผู้หญิงคนนี้ครับเธอขอเอาข้อมูลมาร้องผ่านสื่อครับ
อ้างว่าถูกผู้ชายคนหนึ่งหลอกให้คบหา
แต่งงานอยู่กินกันประมาณหนึ่งปีมีลูกด้วยกันหนึ่งคน
ผู้ชายคนนั้นอ้างว่าทำงานเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
เธอก็อุตส่าห์ฝากความหวังและความฝันของลูกผู้หญิงเนาะ
จะมีครอบครัวที่มั่นคงมีอนาคตที่ยืนยาว
ต่อมาหลังเนี่ยฝ่ายชายเริ่มจะเงินขาดมือ
แล้วก็มีหลักฐานพวกบินเสนอราคา
มีภาพไซส์งานส่งมาให้ดู
พี่เดือดร้อน ไม่รู้จะทำยังไงดี
ปรากฏว่าด้วยความสงสารครับแหมผัวเมียกันเนอะ

แต่พอทวงเงินคืนปรากฏว่าถูกได้ข้อมูล

ตอนนี้ยังไม่สะดวกเลยธนาคารยังตรวจสอบบัญชีอยู่เลย

แอบดูมือถือปั๊บอ้าวไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
ไอ้ที่คุยกันว่าทำงานก่อสร้างรับเหมาต้องหมุนเงินเงินไม่พอ
ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานที่ไซส์งานเลย
เรื่องราวทั้งหมดเป็นเรื่องลวงโลกเหรอเนี่ย
รู้ตัวว่าโดนหลอกสายไปแล้วเธอบอก
เงินหายไปสามล้านกว่าบาทเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยค่อยๆมายืมไปเอาไปครับ
เขาก็พยายามอ้างว่ายอดเงินมันเยอะ
ยอดเงินหลายล้านหลายสิบล้านอย่างนี้ค่ะ

เราก็เลยแอบไปดูโทรศัพท์เขาดูแชทการคุยงาน
การสั่งของการจ่ายบินอย่างนี้ค่ะ
ได้รู้ว่าสิ่งที่เขาคุยในแชทในโทรศัพท์เขาในไลน์ในข้อความทั้งหมด

ประกอบกับมีเรื่องผู้หญิงเข้ามาค่ะ
ได้รับรู้ว่าแชทเขาเขามีภรรยาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วค่ะ
แล้วมาคบกับเราเพื่อหลอกเราอะค่ะ

หลังเกิดเรื่องเนี่ยปรากฏว่าฝ่ายชายถ่ายคลิปส่งมาข่มขู่จะทำร้ายเธอ

ที่ผ่านมาผู้ชายคนนั้นมักจะคุยกับผู้หญิงคนนั้นคนนี้ไปทั่ว
หลอกคุยหลอกชวนมาลงทุนลวงเหยื่อมาแล้วหลายคน
สร้างสตอรี่อ้างว่าทำงานไซส์งานก่อสร้าง
ให้ผู้หญิงหลงเชื่อให้ผู้เสียหายเนี่ยหลงเชื่อนะครับ
เธอวีดีโอคอลคุยกันกับฝ่ายชายฮะ

แล้วดูประโยคที่พูดคุยกันนะมึงอย่ามาหาเรื่องกู

อืม เนี่ย โอ้โห
จะลากออกมาข้างนอกอยากดังใช่ไหม
พี่สาวของฝ่ายหญิงนะครับบอกว่าตอนที่เจอแรกผู้ชายคนนั้น
เขาก็ดูนิสัยดีนะแต่ว่านานไป
นานจะมาหาสักครั้งช่วงวันหยุดเทศกาลครับ
หลังจากนั้นก็เริ่มมายืมเงินญาติญาติ
ด้วยความไว้ใจก็คนใกล้ตัวเนาะ
ผัวน้องสาวเราก็ให้ยืมเงินไป
คนหลงเชื่อก็สูญเงินไปอีกนับล้านครับ
โดนค่ะโดนกันทุกคนเลย
พี่น้องรวมแม่ด้วยสี่คนก็ล้านกว่าค่ะ

ไม่ค่ะไม่เคยได้โทรได้ไม่ได้ติดต่อกันเลย

ไม่ค่อยได้คุยกันนอกจากเขามาบ้านก็จะได้คุยกันอย่างนี้ค่ะ
ผู้เสียหายบอกว่าตอนนี้เดือดร้อนมากไม่มีเงินใช้จ่ายเงินจะเลี้ยงลูกก็ไม่มี
เพราะว่าผู้ชายที่หลงรักอยู่กินแต่งงานด้วยกันค่ะ

ล่าสุดแจ้งความไว้แล้วแต่ว่าผ่านไปสามเดือนเหมือนว่าคดีจะยังไม่คืบหน้า
ก็ฝากคุณตำรวจในพื้นที่ช่วยตรวจสอบหน่อยฮะ
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ามีคำชี้แจงเพิ่มเติม
จากฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะรายงานให้ทราบต่อไปฮะ